ในสังคมไทยจะมีคำถามอยู่ประโยคหนึ่งที่ได้ยินกันบ่อยว่า
ทำไมสังคมถึงไปเชิดชูคนที่เสียชีวิตไปแล้ว
ตอนเขาอยู่ทำไมคนไม่แสดงความชื่นชม
เหมือนกับตอนที่เขาเสียชีวิตไป

แต่ว่าความรู้สึกหนึ่งคล้ายกับว่าตอนเขามีชีวิตอยู่เนี่ย
ใครไปแสดงความชื่นชมก็ดูเหมือนว่า ไปประจบประแจง
ก็เลยไม่พูดซะดีกว่า
สังคมไทยรู้ผมรู้จักรู้สึกเรื่องแบบนี้ตั้งแต่
สืบนาคสะเทียนตาย
ก่อนหน้านั้นเนี่ยสืบนาคสะเทียนเขาต่อสู้เพื่อ
จะรักษาผืนป่าไว้ยาวนานเลยครับ
แต่ว่าเสียงเรียกร้องเขาไม่มีใครได้ยิน
จนกระทั่งเสียงปืนนัดหนึ่งดังขึ้น
สืบนาคะเสถียรตาย
หลังเสียงปืนนัดนั้น
ก็ได้ยินเสียงจากสังคมมาเยอะเลยว่า
เขารู้คุณค่าที่สืบนาคสะเทียนทำมา
ทุกคนก็ยกย่องชมเชย
นี่ผ่านมาเกือบจะสามสิบปีแล้ว
ทุกคนก็ยังนึกถึงสืบนาคสเถียร
เอาใกล้เข้ามาอีกผมนึกถึงคุณสุลินพิษสุวรรณ
ตอนที่คุณสุลินยังมีชีวิตอยู่ก็มีคน
แสดงความชื่นชมแต่ว่าไม่มาก
เหมือนกับตอนคุณสุลินพิษสุวรรณจากไป

มีเสียงสรรเสริญมีเสียงพูดถึงมีเสียงคารวะ
ในสิ่งที่คุณสุลินทำว่าเป็นบุคคลที่
ยิ่งใหญ่มากคนหนึ่ง ของไทยและของโลกเลยซ้ำไป
แล้วจนกระทั่งมาถึงนี่แหละฮะ
เรื่องคุณวิชัยศรีวัฒนประภา

แต่คนนอกวงการไม่รู้ว่าคุณวิชัยทำอะไรมาบ้าง

เช้าวันนี้ผมนั่งอ่านคอลัมป์ของ

แม่ลูกจันทร์ไทยรัฐเขียนอย่างนี้ครับว่า
เจ้าสัววิชัยสามารถเปลี่ยนชื่อ
เพื่อเทิดทูลพระเกียรติยศสูงสุด
สถาบันพระมหากษัตริย์แห่งประเทศไทย
คุณวิชัยเปลี่ยนสมยา ทีมจิ้งจอกสีน้ำเงิน
ให้เป็นทีมจิ้งจอกสยามเพื่อแสดงสัญลักษณ์ของประเทศไทย
คุณวิชัยใช้อัธยาศัยไมตรีแบบไทย
สร้างความสัมพันธ์กับกองเชียร์
ด้วยการแจกอาหารเครื่องดื่มฟรี
ให้แฟนฟุตบอลในทุกโอกาสสำคัญ
คุณวิชัยใช้ป้ายไฟโฆษณารอบสนามฟุตบอล
ประชาสัมพันธ์ประเทศไทย
และเชิญชวนให้คนต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทย
ในทุกแมทการแข่งขัน ที่มีการถ่ายทอดผ่านดาวเทียม
ประเทศไทยได้ประโยชน์เต็ม
ตรงนี้จะเสริมได้ว่าการที่จะไปลงโฆษณา
ในการถ่ายทอดระดับโลกอย่างนั้นเนี่ย
ต้องใช้เงินมหาศาลนะครับ

แต่นี่คุณวิชัยก็ทำให้ฟรี
ฉะนั้นวันนี้ข่าวต่อเนื่อง
ก็คือว่ามีคนดังในแวดวงแสดงความ
อะไรต่อการจากไปของคุณวิชัยเยอะมาก
แต่ที่ผมคิดว่าที่น่าจะมีความหมายมากที่สุด
นอกจากโพสต์จากทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัฐแล้วเนี่ย
การแถลงการของเจ้าชายวิลเลี่ยม
ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่คนไทยพลอยปลื้มไปด้วยครับ
ช่วงหนึ่งของแถลงการเนี่ย

นับเป็นโชคดีของข้าพเจ้า
ที่ได้รู้จักกับนายวิชัยมาหลายปี
เขาสร้างคุณูปการณ์อันยิ่งใหญ่
ให้กับวงการฟุตบอลอย่างมากมาย
นี่ถือว่าเป็นเกียรติยศ ของคนธรรมดาคนหนึ่ง

ฉะนั้นเดี๋ยวในข่าวช่วงต่อไปเนี่ย
ก็จะมีรายละเอียด เรื่องของคุณวิชัยตามมาอีก
แต่ว่าจากเรื่องคุณวิชัยวันนี้ผมขอขีดเส้นใต้

เมื่อวานนี้มีนายทหารคนหนึ่ง
ชื่อพันเอกพงเพชร

เขาเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการที่สี่
ของกอรมนคนที่เห็นในภาพนี่แหละครับ
เขาได้ส่งไลน์ระบายความอัดอั้นตันใจไว้ต้นหนึ่ง

ท่านบอกว่าผมหดหูใจและเศร้าใจมาก
ที่รักษาป่าต้นน้ำป่าศักดิ์ผืนนี้ไว้ไม่ได้
ผมเห็นภาพที่มีคนไปร่วมงานเปิดโครงการสวนน้ำ ที่บริเวณภูขี้ไก่
ซึ่งเป็นรอยต่อของอำเภอหล่มเก่ากับอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์
ซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ไร่
ออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบ
การเพิกถอนก็ล่าช้าทำให้สูญเสียพื้นที่ป่าจำนวนมาก

ถ้าช้ากว่านี้ป่าต้นน้ำป่าศักดิ์หมดแน่นอน
ผมขอวิงวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจริงใจในการแก้ปัญหาให้มากกว่านี้
ต้องช่วยกันต่อสู้กับกระบวนการฟอกป่า
กว่าเราจะทวงคืนมาก็ยากอยู่แล้ว
ถ้าไม่ช่วยกันป้องกันผมว่ายกให้กลุ่มทุนไปเลยดีกว่า
ผมตรวจสอบมาเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้ว
สภาพป่ายังสมบูรณ์อยู่
แต่ปัจจุบันสภาพเป็นดังภาพถ่าย
ผมขอให้เครือข่ายกลุ่มอนุรักษ์ป่าทุกภาคส่วนมาช่วยกันครับ
นี่ หลังจาก ข้อความนี้ถูกกระจายออกไปในโลกออนไลน์
พลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัฐ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ท่านเห็นในจอเนี่ยคนเนี้ย
ท่านได้สั่งการให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เข้าไปตรวจสอบและเร่งดำเนินการตามกฎหมายให้เร็วที่สุด
นี่ ผมหยิบเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้เพราะอย่าลืมว่า
ปีที่ผ่านมาของรัฐบาลคอสช.
พอเริ่มต้นก็ดูเหมือนว่าจะเอาจริงเอาจังมากกับการทวงคืนผืนป่า
มีข่าวทุกวันในช่วงนั้น ว่าเจ้าหน้าที่บุกไปทวงคืนผืนป่าที่นั่นที่นี่เป็นข่าวทุกวัน
แต่ละรายที่ทวงมาได้นั่นรายใหญ่ทั้งนั้น คนก็ชื่นชมสาธุปรบมือ ว่าดีแล้ว
เพราะว่าเรื่องนี้ปล่อยประกันมานานรัฐบาลในภาวะปกติ
รัฐบาลของนักการเมืองรูปหน้าปลายจมูกเพราะมีคนของพรรคการเมืองไปเกี่ยวไปข้อง
อะไรทำนองเนี้ย เสียงเชียร์เยอะเลยครับ
แต่ว่าเอ๊ะ ทำไม พอช่วงท้ายๆ ผ่านไป สามสี่ ปี มันเกิดสภาพลานหย่อนครับ

ฉะนั้นเรื่องนี้ต้องรอดูคำสั่งจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรที่ว่า
จะเร่งตรวจสอบ ดำเนินการให้เร็วที่สุดนั้นเนี่ย
อย่างเร็วของท่านเนี่ยเมื่อไหร่
จริงเรื่องแบบนี้สอบไม่ยากหรอกครับ
เพราะว่านี่มันไม่ใช่ยาบ้าไม่ใช่เฮโรอีนที่ไปซุกซุกไว้
อันนี้มันป่าทั้งผืนป่านะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ไร่นะครับ
เอกสิทธิ์ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องเอกสารสิทธิ์
อย่างที่ พันเอกท่านนี้ท่านว่าไว้เนี่ยไม่ยากหรอกครับ
สำคัญว่าจะเอาจริงกันไหม
ผมถึงบอกว่า สี่ ปี ของคสช.กับนโยบายทวงคืนผืนป่า
คนเมื่อเริ่มต้นคนเขาก็ชื่นชม

กลางท้ายเริ่มจะแผ่วปลาย
แน่นอนครับเพราะว่าไปออกคำสั่งให้เขาอุทธรณ์ได้
ให้ต่อสู้คดีทางศาลได้
พอไปสู้กันในศาลแน่นอนก็ช้า
พอเขาอุทธรณ์ได้กว่าจะตัดสินคำอุทธรณ์ก็ช้า

แต่ว่าที่มันเห็นเห็นกันอยู่อย่างนี้
อย่างที่พันเอกท่านนี้ท่านโพสต์เนี่ย

ก่อนจะรัฐบาลคอสชจะจากไป
ไม่อยากเห็นว่านโยบายทวงคืนผืนป่า
กลายเป็นเรื่องลานหย่อน

เหลาไปก็กลายเป็นบ้องกัญชา
เสียดายครับคุณมินครับคุณกอล์ฟครับ
ขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะครับ